ส่วนในช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาว
คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลเด็กด้วยนะคะ
เพราะว่าบางทีเด็กไปเล่นน้ำกัน

ถึงว่าน้องจะมีความเชี่ยวชาญ

ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้ค่ะ

กันมาเล่นน้ำฉลองวันหยุดค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นโศกนาฏกรรมนะคะ
เสียชีวิตพร้อมกันสามศพค่ะ เจอหนึ่งคนมา เจอแล้วเจอแล้วคนหนึ่ง เจอหนึ่งคนมาเจอหนึ่งคนค่ะหนึ่งคน ผ้าขาวมา
รับแจ้งเบื้องต้นศูนย์หายจำนวนสามลายนะครับ
อันนี้คือช่วงเวลาตอนที่เขาไปค้นหา
แล้วก็เจอผู้สูญหายรายแรกนะคะจากสามราย

อยู่ที่อำเภอพิบูรมังสาหารอุบลราชธานีค่ะ
หายไปสามคนเจอแล้วหนึ่ง
หลังจากนั้นกู้ภัยก็งมต่อจนพบอีกสองร่างนะคะ
อยู่ในจุดที่ไม่ห่างกันมากนักค่ะ
ก็นำทั้งหมดขึ้นมาบนตลิ่ง
ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติญาติ
แล้วก็ชาวบ้านที่มาช่วยลุ้นแล้วก็ช่วยติดตามการค้นหานี่แหละค่ะ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตทั้งสามเนี่ย
เป็นเด็กชายอายุสิบสามปีคุณผู้ชมค่ะ
เด็กชายชัยเด็กชายนันแล้วก็เด็กชายนง
คนนี้เป็นเพื่อนกันค่ะเป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่ง

เด็กชายเด็กหญิงรวมทั้งหมดสิบสองคนด้วยกันนะคะ
เขาชวนกันมาเที่ยวที่ริมลำน้ำโดมใหญ่ตรงนี้ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกของการหยุดยาวนะคะ

บางส่วนหลังจากนั้นเขาลงไปเล่นน้ำ
แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาเล่าบอกว่า
เด็กผู้ชายคนหนึ่งก้มลงไปล้างมือในลำน้ำค่ะ

แต่ปรากฏว่ามันมีกระแสน้ำวนค่ะ
กระแสน้ำเนี่ยพัดร่างจมหายกันไปทั้งสามคนเลย
เพื่อนที่เหลือก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่ให้มาช่วยค่ะ
เบื้องต้นญาติญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
รับร่างไปทำพิธีบำเพ็ญกุศล
ส่วนความเชื่อส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่อยู่ในจุดนี้เนี่ย

ก็เคยกลืนชีวิตของเด็กชายมาแล้วสองคน

กระโดดน้ำฆ่าตัวตายมาแล้วเมื่อห้าหกปีก่อน
เพราะฉะนั้นชาวบ้านบางส่วนก็ล่ำลือพูดถึงกัน
ว่านี่อาจจะเป็นอาถรรพ์เรื่องตัวตายตัวแทนหรือไม่นะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของความไม่ประมาท
แล้วก็ระมัดระวังก็สำคัญที่สุดค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมฮะ